โอ้โหชาวบ้านชาวช่องต้องเรียกรอปภรอปภเลยฮะ
เออเรียกกันเสียงดังลั่นหมู่บ้านเลย

ฮ้ยโทรทางหมู่บ้านเร็ว โทร
หาหมู่บ้านเรา

เรียกรปภเลยครับ เฮ้ยมันเข้าเรียกรปภเลย รปภ.

ไหม

ขโมยเข้าหมู่บ้าน รปภ.

โอ้โหทุก

แล้วเสียงของคนที่อัดคลิปไว้ได้

ในขณะที่หมาในหมู่บ้านก็เห่า

ข้างขึ้นปีนหนีหลังคามาเรื่อย

แล้วก็จะปีนกำแพงข้ามหมู่บ้านมาแบบนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วกระโดดลงไปหลังกระแทกพื้น

คลิปนี้ก็เขียนข้อความไว้แบบนี้ครับ
ระทึกชายปีหลังคาโดดหนีเข้ามาในหมู่บ้าน
ย่านวัชรพลตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้

นี่แหละคือย่านวัชรพลอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
และทีนี้เนี่ยนะคะเขาก็เอาคลิปนี้มาเพื่อโพสต์เตือนภัย

เขารู้ว่าที่ตะโกนเรียกรอปภเสียงดังขนาดนี้

รปภมาตามจับทันไหม

เออคือเจ้าของคลิปก็ยังไม่ได้มาตอบ
แต่ว่าเท่าที่รู้คือภาพสุดท้ายที่เราเห็นตัดกลับไป
เดาว่าอาจจะยังจับไม่ได้บางคนก็คอม
น่าจะมีกริ่งที่กดเป็นสัญญาณเตือนแล้วมันดังไปถึงป้อมรปภจะดีไหม
ก็อยากจะให้ตามจับตัวได้นะคะ